เอามีดไปจี้
ชิงปืนมาจากป้าคนแรก
แล้วเอาปืนนี้ไปจี้ป้าอีกคนนึงอีก
ไม่เคย เล่ดีแล้วกัน
ปืนปืนปืนอยู่ที่น้ำ ดีดีดีดี
ที่มือเย็นแล้วมั้ยระวังระวังระวังระวังระวัง มือถุงมือถุงมือ มือยังไม่
นี่หมอบไปแล้วคุณผู้ชมโดนคุมตัวไว้ได้ครับ
ครับ นายบอยหรือชื่อจริงคืออักขพลนะอายุยี่สิบห้าปี
โดนตำรวจสภควรมีดแล้วก็สพนาม่อมเนี่ยส่วนที่กำลังมาจับกลุ่ม
พร้อมอาวุธมีทั้งปืนลูกโม่จุดสามแปดครับหลังจาก
บอยเนี่ยหนีเข้ามาซ่อนตัวในไร่มันที่อำเภอหาดใหญ่สงขลา
ก่อนในนี้บอยก่อเหตุสองจุดคุณผู้ชมเอาจุดแรกก่อนที่สวนยางพารานี่
ตอนเจ้าหน้าที่วางกำลังนะแล้วก็วางแผนจะเข้าไปคุมตัวบอย
จุดแรกที่บอยก่อเหตุคือที่สวนยางในอำเภอจะนะที่สงขลานี่แหละ
นอนรอน้ำยางไหลลงถ้วยป้าแกกรีดยางแล้วก็ไปบีบคอป้าสาลี
จนป้าเนี่ยหมดแรงหลังจากนั้นบอยชิงปืนจุดสามแปดของป้าสาลีไปแล้วก็หลบหนี
บอยได้ปืนมาแล้วใช่ไหมเอาไปดักปล้นมอเตอร์ไซค์ของป้าวันดีอีกคนหนึ่งอายุหกสิบสองปี
ตอนที่บอยหลบหนีมาในพื้นที่ตะบนพิจิตรอำเภอนาม่อม
แต่ว่าผู้เสียหายก็คือป้าวันดีแกไม่ได้หยุดรถ
เลยโดนบอยเนี่ยยิงไล่หลังไปหนึ่งนัดกระสุนเฉียวเอวไปบาดเจ็บ
แล้วบอยก็หนีไปซ่อนตัวในไร่มันอย่างที่บอกถูกตำรวจจับกลุ่มไว้ได้ครับ
ทีมข่าวลงพื้นที่จุดเกิดเหตุเป็นจุดที่ป้าวันดีโดนใช้ปืนเนี่ยขู่ชิงมอเตอร์ไซค์ไปครับ
ลูกสาวป้าวันดีแกบอกหลังแม่โดนยิงเร่งเครื่องหนีนะ
ก็เร่งเครื่องหนีแล้วไปหลบซ่อนอยู่ในป่าเพราะว่าเจ็บไงโดนเฉียวเอวไป
โดนบอยยิงเฉียวเอวแล้วก็โทรแจ้งให้เธอซึ่งเป็นลูกสาวเนี่ยเข้าไปช่วยออกมาได้
ตอนนี้แม่ก็กลัวครับแม่มีอาการหวาดภาวะแล้ว
เบื้องต้นคุณผู้ชมตำรวจแจ้ง สาม ข้อหานะหลังจากจับกลุ่มตัวบอยอัครพลไว้ได้
ข้อหาคือพยายามฆ่าพยายามชิงทรัพย์และข้อหาพรบอาวุธปืนครับ
นำตัวบอยส่งดำเนินคดีที่สภ.นาหม่อมและสภ.ควรมีด
เดี๋ยวจะคุมตัวส่งสารจังหวัดสงขลาในวันนี้ครับ